ลักษณะพ่อหนุ่มคนนี้เหมือนจะเป็นพลเมืองดี
มาบอกกับผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังจะเข้าหอพัก

ทำของร่วงทำเงินตก

ของเธอตกจริงหรือไม่สุดท้ายโดนทำอนาจารย์นะครับ
นี่ลักษณะของผู้ก่อเหตุมาแบบนี้
ผู้หญิงคนนี้เขากำลังจะเข้าหอพักอยู่แล้ว
ผู้ก่อเหตุคนนี้ขับมอเตอร์ไซค์มาจอดข้างแล้วบอกว่าน้อง
น้องอย่าเพิ่งไปเหมือนทำของตก

น้องก็บอกตรงไหนอะพี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ชี้ชี้ไปชี้ไป

ไปตรงที่ที่แบบว่ามันเหมือนกับว่า
มันรับตาไปแล้วแบบแล้วก็หมดวงจรปิดที่จะบันทึกภาพไว้ได้

เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดช่วงประมาณสักสองทุ่มครึ่งของวันที่สิบเก้าเมษายน
ที่ซอยจรรย์สนิทวงห้าสิบเจ็ดเขตบางพลัดกรุงเทพหานคร
คือช่วงที่จังหวะเธอเผลอเธอบอกว่า
โดนผู้ชายคนนั้นจับหน้าอกแล้วก็บิดมอเตอร์ไซค์หนีไปเลย

ทีนี้พอเอาคลิปนี้ไปโพสต์ในโซเชียล
หลายคนมาดูบางคนเข้ามาคอมเมนต์เลยนะ

บอกว่านี่ไอ้เหตุการณ์นี้ฉันก็เคยเจอ
มีบางคนบอกเพื่อนก็โดนแบบนี้
หลายคนเหมือนกันโดนหลายรอบแล้วด้วยนะคะ
ทีนี้เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนที่ผ่านมานี่ค่ะ
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปยังจุดเกิดเหตุ
ภายในซอยจรรย์สนิทวงห้าสิบเจ็ดนี่แหละ
โดยทางเจ้าของหอพักแจ้งนะว่า

ไม่สะดวกที่จะออกมาให้ข้อมูลใดกับสื่อ
เพราะกลัวที่จะเกิดความไม่ปลอดภัยขึ้น

ทีมข่าวก็เลยไปเสาะแสวงหาหลักฐานเพิ่มเติมค่ะ
ก็ได้ภาพวงจรปิดมาใหม่นะช่วงเวลาสองทุ่มยี่สิบหกนาที
ชายคนก่อเหตุนั้นได้ขี่รถจักรยานยนต์
ตามหญิงสาวผู้เสียหายไปที่หน้าหอพัก

เนี่ยค่ะ เออแล้วจากนั้นนะคะผู้เสียหายก็ได้เดินออกมาจากหน้าหอพักแล้วก็ ก้มเหมือนกับก้มหยิบของบางอย่างอะค่ะ จากนั้นค่ะผู้ที่ขี่มอเตอร์ไซค์ผู้ก่อเหตุเนี่ยนะคะขี่ตามไปประกบแล้วมาหยุดที่ข้างๆตัวผู้เสียหาย กำลังเดินกลับหอพักนะ นี่ เออ
จากนั้นก็โน้มตัวไปทางผู้เสียหายแล้วก็เหมือนกับไปเอื้อมไปจับอะไรบางอย่าง
มันอาจจะเห็นภาพไม่ชัดแต่นี่เป็นหลักฐานชิ้นหนึ่งที่เอามาประกอบกันได้ ไปดู อีกภาพหนึ่งอืมนี่แหละครับ
เออส่วนอีกภาพหนึ่งอีกหนึ่งมุมนะฮะโอ้เป็นภาพที่รถของผู้ก่อเหตุเนี่ย ขับวนอยู่ในซอยจรรย์สนิทวงห้าสิบเจ็ด
หลังจากก่อเหตุเสร็จแล้ว นี่

แต่อย่างนี้ไอ้เนี่ยก็ถือว่าเป็นหลักฐานที่ดี
เพราะจะได้รู้ว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยอยู่แถวนี้หรือเปล่า

ตำรวจสนบังพลัดสามารถจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุได้แล้ว
อืมเป็นผู้ชายอายุสามสิบหกปีคนนี้ฮะ

เขาก็อาศัยอยู่ในซอยสมเด็จพระปิ่น
เก้าหนึ่งก็คงจะอยู่ระแวกใกล้เคียงแหละ

จับได้พร้อมกับของกลางในวันก่อเหตุ
เสื้อคุมแขนยาวสีดำแถบสีแดงจำนวนหนึ่งตัวก็ที่สวมใส่

หมวกกันน็อกสีขาวอีกหนึ่งใบนั่นก็ใช่ด้วย

ก็ประสานให้ผู้เสียหายมาชี้ตัว

ใช่ผู้ชายคนนี้ใช่แน่นอนคนที่ก่อเหตุวันนั้น

แต่ทางผู้ถูกกล่าวหากลับให้การภาคเศษค่ะ
เขายอมรับว่าใช่เขาเป็นคนในวงจรปิดจริง

ถึงแม้ว่านายคนนี้จะให้การภาคเศษนะ

เขาก็แจ้งข้อหาเอาไว้ก่อนและก็คือ
กระทำอาณาจารย์ในที่สาธารณะ

ที่เขาไปคอมมงคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เนี่ยนะ
ไปแจ้งความเพิ่มเติมกันได้

จะได้ช่วยเหลือกันในการขจัดสิ่งพวกนี้ให้มันหายไป
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็คงจะต้องติดตามกันต่อ
เพราะว่าตอนนี้ยังไม่ฟันทงอะไรทั้งนั้น

ฝ่ายผู้ที่ถูกกล่าวหาเขาก็ปฏิเสธแบบนี้

เดี๋ยว มารายงานความคืบหน้าให้ทราบกันต่อนะ ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสะบัดข่าว แล้วมากัดกันให้สะบัดในทุกข่าว อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์และดูสดพร้อมกันทาง